ไปปังกันต่อกับหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะตรีชัยนรงค์
ชื่อดังเลยนะคะเป็นทั้งแบบลูกทุ่งชื่อดังขวัญใจแม่ยก
พอยกคุณขาแล้วบอกเลยว่าเรื่องความปังต้องยกให้น้องตรีนะช่วงนี้
และอย่างที่เราพูดกันตลอดคุณผู้ชมว่าสมัยนี้
พูดก็พูดไม่มูอยู่ไม่ได้จริง

ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเออเป็นสายมูจ๋าขนาดนั้น

อันนี้ก็เป็นตามสไตล์ของวงการบันเทิง
แต่มีสิ่งหนึ่งคุณที่พกติดตัวมาตลอด

เป็นสร้อยคอแหวนหลวงปู่สวง
คุณผู้ชมนี่ ชัด เลย ดูเก่า แก่ นะ
คือเล่าให้ฟังอย่างนี้มันมีที่มาที่ไป

พอลงมาปุ๊บแฟนคลับคนนี้นะคะเขาก็
เงินให้เป็นติ๊บไงให้เป็นติ๊บกับหมอลำสาวท่านหนึ่ง
เสร็จปุ๊บตีเขาก็พูดเล่นว่าเออผมก็ใส่เงินเป็นเด้อ
ยังบ่ได้เลยอะ ใช่คุณพี่แฟนคลับท่านนั้นก็พยายามควักหา
ตายแล้วตังค์หมดแล้วก็เลยจับไปจับมาอุ๊ยเรามีแหวนอยู่วงนึงนี่นะ
ก็เลยถอดให้น้องตรีคืนนั้นเลยคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่ได้มา
พรบอกว่าขอเงินรางวัลกลับบ้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างที่บอกไปตอนนั้นน้องจน

อยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่

เรียบง่ายข้าวหม้อหนึ่งแกงหม้อหนึ่ง
ก็ยังไม่มีเงินจะไปหาเลย เอายังไงดีถูกต้องคนกันเอง
ก็เลยปรากฏว่าขออธิษฐานแหวนนี้นะ
บอกว่าถ้าหลวงปู่สวงนะเห็น
ลูกเมตตาช่วยลูกนะจัดมาให้ลูกหน่อย
ขอให้ลูกได้แชมป์รายการนั้นไป
ปรากฏว่าได้จริงคุณผู้ชมค่ะ
น้องก็เลยมีเงินใส่ทำบุญ

หลังจากนั้นก็ใส่มาตลอดเลยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปฟังน้องตรีเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ

พี่ก็อธิษฐานว่าขอให้ลูกได้เงินกลับบ้าน
ไปทำเพื่อแม่นะอะไรอย่างนี้

แต่มีคนบอกว่าคือแบบนี้คือก็
แล้วส่วนหนึ่งก็ท่านก็ปกปักรักษาคุ้มครองเรา
มันก็มีบ้างอุบัติเหตุอุบัติเหตุรถชงรถชนชนกันเฉียวกัน
แต่เราไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักเลยสักครั้ง
ความเชื่อของน้องนะแต่ณวันนี้ก็คือคุณพี่แฟนคลับท่านนั้นกำลังตามหาแหวนอยู่
ขอคืนเหรอไม่

ให้ไปแล้วด้วยใจรักก็ขอให้น้องปังเฮงขึ้นไป
เออนะถือก็เป็นการทำบุญร่วมกันแล้วกัน
คุณพี่ที่ให้แหวนมาก็จะได้บุญไปด้วยไง
โชว์ภาพแหวนอีกสักรอบไหมคะ จะยกมือขอผ่านหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ ขอดูขอดูขอดูนะคะนี่ทำไมคะแจ๊กกะลีน เออค่ะ
หลวงปู่สวงหนูของวดนี้สักแสนนึงนะคะ
อ ขอไม่เยอะเลยเนาะ ไม่ถ้าถูกลอตเตอรี่จะทำบุญ
เขาตั้งใจอยู่มีกระถิ่นลายกระถิ่นเขารออยู่ แต่ขอแสนนึงเลยนะ
แมนถ้าได้เดี๋ยวจะมาบอก พอแล้ว อุ๊ยไม่เอา อ่าแล้วถ้ามากกว่านั้นไม่เอาเหรอ นี่เอาเอาเอา